นี่เราต้องบอกว่าเมื่อวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมา

โอ๊ยของโปรดวิ่งไปซื้อเต่าทองเดินไปก็ได้

มีแต่คนชอบเต่าทองนะนี่ดูสิของโปรดเลย

เอ้าเมื่อวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของคุณอ้ำพัชราภา
ต้องบอกว่าคนนี้เขาเป็นนางฟ้ามาก
นอกจากจะเป็นนางฟ้าของทุกคนและเป็นซุปตาตัวแม่

ไม่ว่าจะเป็นคุณนุ่นวรนุชนะ คุณสอนราม เพื่อนเพียบเลยแต่ที่ความน่ารักของคุณอ้ำคือเขาไปแบบว่า เม้นต่อเพื่อนๆที่มาอวยพรเขา ทุก คนเลย ใช่เขาเขา เป็นนางฟ้าแล้วเขายังน่ารักกับเพื่อนๆทุกคนด้วยแบบ อือฮึอืม ก็คือตอบกลับด้วย อ๋อน่าจะหมื่นไลค์
เขาก็ไปบอกว่าทำปาร์ตี้วันเกิด

คุณชายอนันทวีปและคุณป๊อปคำเกษม

มีคนตาดีใช้คำนี้ใช้คำนี้

แอบเห็นว่าเอ๊ะไฮโซฟุกวรวุฒิเจ้าของร้านเพชรชื่อดังที่เป็นข่าว
ที่ไปดูหนังไปทำบุญด้วยเนี่ย อ่า
ไปด้วยไป วงสีแดงไว้ขนาดนั้น ไปด้วย ไป
เห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหมไปด้วย เออนั่นแหละเขาบอกว่าฉลองปีนี้